ไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับมีการเอาคลิปมาแฉบอกว่า
กู้ภัยทางด่วนเนี่ยถือวิสาสะเอารถของชาวบ้าน
รถของประชาชนไปใช้ส่วนตัวได้ยังไงและล่าสุดการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนั้น
ตั้งกรรมการสอบแล้วนี่เป็นคลิปวิดีโอที่พลเมืองดีนะครับ
คุณผู้ชมครับส่งมาให้ทีมข่าวมาบอกพฤติกรรมของกู้ภัยทางด่วนนายหนึ่ง
ที่เอารถของประชาชนไปใช้งานส่วนตัวทำเหมือนว่าเป็นรถของตัวเองนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่การทางพิเศษนะครับออกมาให้ข้อมูลบอกว่า
กู้ภัยทางด่วนนายนี้เนี่ยขโมยรถของผู้อื่นไปใช้ส่วนตัวจริง
เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับช่วงกลางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ที่ผ่านมานี่แหละมีรถยนต์นั่งส่วนบุคคล
ขับมาจอดทิ้งไว้บนทางด่วนตรงด่านเก็บเงินปากน้ำนะฮะ
คือเป็นด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ช่วงกลางดึกนี่แหละ กู้ภัยนะครับกู้ภัยทางด่วนนี่คันนี้เป็นสีเงินนะไม่ใช่สี ขาวนะอ่าเป็นสีเงินนะ นะครับ คือไป อืม ค่ะ
สอบรถยนต์คันดังกล่าวปรากฏว่าไม่พบตัวเจ้าของรถกับผู้ขับขี่แต่อย่างใด
ก็เลยเอารถคันดังกล่าวมาเก็บรักษาไว้ที่เก็บของกลางของทางด่วน
รอให้เจ้าของมาติดต่อขอรับคืนไป
กู้ภัยที่เข้าเวรนะครับจริงจะต้องลงข้อมูลบันทึกประจำวัน
รายงานผู้บังคับบัญชาและแจ้งต่อพนักงานสอบสวน
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแต่แต่มันไม่มีข้อมูลฮะ
ไม่มีการแจ้งต่อพนักงานสอบสวนด้วยว่าให้ช่วยติดตามเจ้าของรถ
กู้ภัยทางด่วนนะครับด้วยกันเนี่ยทราบเรื่อง
แล้วก็มองว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่เหมาะสมเดี๋ยวมันจะเสียกันหมด
ก็ทำหนังสือร้องเรียนพฤติกรรมไปที่ผู้บริหารของการทางพิเศษ
เพื่อให้ตรวจสอบข้อที่จริงถ้าพบว่าเอาไปใช้จริงแล้วก็มีบทลงโทษนะครับ
แน่นอน ล่าสุดนะครับล่าสุดพบว่ารถคันดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ติดต่อขอรับรถคันดังกล่าวไปแล้ว
สาเหตุที่ผู้ครอบครองรถเนี่ยมีปัญหาเหรอการผ่อนจ่ายหรือเปล่า
ขับมาทิ้งเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามต้องรอให้กู้ภัยทางด่วน
ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะฮะออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
แม้ว่ารถจะคืนเขาไปแล้วก็ตาม อืม เอารถเขาไปใช้ได้ยังไงนะคะ